กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับ
ผมวีรกรคำประกอบสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนครสวรรค์พรรคพลังประชารัฐ
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา

ตลอดระยะเวลาเกือบสองวันที่ผ่านมานี้
ต้องยอมรับว่าสภาเราได้สร้างบรรยากาศ
แห่งความสมานฉันและความปรองดอง
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลครับ
ซึ่งเป็นเรื่องที่หักปากกาเซียนนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นสารพัดม็อบล่ะครับ
ที่ได้คาดหมายไว้ว่า
เนี่ยนะครับผมอ่านในในในแพลตฟอร์มของของของของเขาเนี่ยนะครับ

เขาบอกว่าเก่งมากที่เปิดวิสามัน
เพื่อจะเอาไว้ด่าม็อบในสภา
แต่หลังจากที่พวกเราได้พูดมาเกือบสองวัน
ไม่มีเลยครับการที่จะไปด่าม็อบไม่มีเลยครับ
มีแต่พวกเราให้ความให้ความสำคัญกับเด็ก
ให้ความสำคัญกับน้องที่เป็นเยาวชน
ความจริงแล้วอยากให้อยากกราบเรียนท่านท่านท่านประธานนะครับ

ด้วยข้อเท็จจริงแล้วผมเองเนี่ยก็เคยเป็นนักศึกษามาก่อน
ก็เคยทำงานอยู่ใน เอ่อ เรียกว่าในการเมืองระดับนักนิสิตนักศึกษามาก่อน
เป็นนายกสโมสรนิสิตจุฬาเมื่อปี สองพันห้าร้อย
พอจำได้ครับว่าในสมัยนั้นที่เราทำงานกันเนี่ย
เราทำงานกันแบบไหนแล้วเรามีความเป็นตัวของตัวเองอย่างไร

ไม่ว่าจะเป็นไผ่ดาวดินไม่ว่าจะเป็นเพนกวิน
คุณลุงคุณอะไรก็ตามนะครับ
ไม่ได้มีความสำคัญกับน้องนิสิตนักศึกษา
มากไปกว่าผู้ที่ขึ้นไปพูดให้เขาฟังเฉย

ผมอยากยกตัวอย่างเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมาเนี้ย
ไผ่ดาวดินไปม็อบที่ หน้าคุก หน้าคุกบางขวางนะครับลาดยาวเนี่ย ประกาศเลยว่า ภายในเวลาสี่ทุ่มคืนนี้
ขีดเส้นตายแล้วนะครับนายกต้องลาออก
ไม่อย่างนั้น เราจะ อะไรก็ว่าไป ยาวเลยครับญาตท่าน ประธานครับ
ท่านรู้ไหมครับสี่ทุ่มเกิดอะไรขึ้น
ทุ่มนักเรียนกลับหมดเลยครับ
นักเรียนนิสิตนักศึกษาท่านก็กลับบ้านกันหมดนะครับ
เดี๋ยว ที่ประท้วงใครครับท่าน
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน
สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทย
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับ
การอภิปรายสองวันนี้ก็เป็นมาด้วยดีนะครับ
ให้ท่านวิรากรนะครับกรุณา อย่าเอ่ยชื่อบุคคลภายนอกนะครับ
ก็เราจะมาสมานฉันนะครับคือคนข้างนอกที่ท่านเอ่ยชื่อเนี่ย
เขาไม่ได้มีโอกาสมาตอบโต้กับท่านนะครับขออนุญาตท่านจะแนะนำรัฐบาลยังไง
ท่านก็แนะนำไป นะครับ อย่า เอ่ยชื่อบุคคล ภายนอก อ้าว ขอบคุณคุณพิ เชษฐ์ครับ
ขอ ถอนนะครับ ไอ้ที่ว่า ไผ่ดาว ดินไปเมื่อสักครู่นะครับ นะครับก็คิดว่า ท่านประธานช่วยวินิจฉัย
ตามมาตราตามข้อบังคับข้อสี่สิบห้าด้วยครับท่านประธานครับขอบคุณครับ
ท่านวีรกรคำประกอบก็ อยู่สภามานานก็คงทราบแล้วนะฮะ
ท่านประธานครับเพียงแต่ยกตัวอย่างให้เห็นว่า
ผู้นำม็อบเนี่ยกับม็อบเนี่ยกับน้องนักเรียนนิสิตนักศึกษาเนี่ย
เป็นคนละส่วนกันครับอยากให้ทางรัฐบาลได้เข้าใจว่า
ไม่ใช่ว่าคนสามสี่หมื่นคนเขาจะคิดเหมือนผู้นำม็อบที่พูดอย่างนั้น
แนะอย่างนี้คาดขีดเส้นตายอย่างนั้น เอาละครับ นะครับ
ไม่ใช่เป็นความจริงว่า ทั้ง สามหมื่นกว่าคนเนี่ยเขา จะเห็น ด้วยครับผมวินิจฉัยแล้วนะครับว่า ไม่ ท่านวิทยากรครับ
ผมวินิจฉัยแล้วนะฮะว่าอย่าอย่าพูดถึงบุคคลภายนอกโดยไม่จำเป็นนะครับ

ครับผมผมผมผมขอถอนแล้วไงครับว่า
ผมไม่ได้ เจตนาที่จะพูด ถึงคนใดคน หนึ่งนะครับ ไม่ ต้องอธิบายก็ได้ครับเชิญท่านต่อครับ
เพียงแต่อยากจะบอกว่าผู้นำมอบกับนักเรียนนิสิตนักศึกษาเนี่ย
ในฐานะที่เราเคยทำกิจการนิสิตมาก่อนนะครับ
กิจกรรมของนิสิตนักศึกษามาก่อนเนี่ย
เราไม่มีใครหรอกครับจะมาครอบงำเด็กๆได้
แม้ว่าจะขีดเส้นตายอย่างนั้นขีดเส้นตายอย่างนี้

นักเรียนนิสิตนักศึกษาเพียงแต่ต้องการที่จะแสวงหาข้อเท็จจริง
แสวงหาสิทธิเสรีภาพ
สิ่งอะไรที่เขามองเห็นว่าไม่ถูกต้อง

เราไม่อยากให้มองเห็นว่านักเรียนนิสิตนักศึกษาทั้งหมด
จะไปคิดเหมือนหัวหน้าม็อบพูดหรือผู้นำม็อบพูด
การที่ขึ้นไปพูดบนเวทีแล้วจาบจ้วงเรื่องนั้นเรื่องนี้
ขอเลยครับว่านักเรียนนิสิตนักศึกษาส่วนใหญ่

เขาเพียงแต่อยากจะมาแสวงหาข้อเท็จจริง
แสวงหาสิทธิเสรีภาพตามพื้นฐานของเขาเท่านั้นเองครับ
ท่านท่านประธานที่เคารพครับ
จากการที่หัวหน้าม็อบได้ตั้ง

ตอนหลังเปลี่ยนจากยุบสภาไปเป็นปฏิรูปสถาบัน
นั้นย่อมมองเห็นว่าเรื่องยุบสภาเนี่ย
ม็อบเขาก็เริ่มเข้าใจแล้วล่ะ
ว่าถ้ายุบสภาแล้วใครจะมาแก้รัฐธรรมนูญให้
ใครจะมาทำรัฐมนูลใหม่ให้นะครับ
มันก็ไม่มีก็เข้าใจก็เลยเปลี่ยนจากยุบสภาไปเป็นปฏิรูปสถาบัน
การแก้ไขรัฐมนูลก็ดีการที่ท่านเรียกร้องให้ท่านนายกลาออกก็ดีเนี่ย
ฝ่ายค้านก็เรียกร้องครับสารพัดเลยครับ
ขึ้นมาก็ด่าหน้านะครับ ให้ท่านนายกต้องอย่างนั้นเป็นอย่างนี้
บอกท่านนายกตรงๆเลยนะครับ ท่านนายกมาตามวิถีทางประชาธิปไตย
ท่านนายกมาจากรัฐธรรมนูญปีหกสิบไม่มีข้อบกพร่องใดๆทั้งสิ้น
ท่านมา อย่างสง่างามตามรัฐธรรมนูญปีหกสิบแต่รัฐธรรมนูญปีหกสิบจะถูกหรือไม่ถูก
จะชอบทำหรือไม่ชอบทำเป็นเรื่องของรัฐมนูลปีหก
ซึ่งเรากำลังจะแก้ไขยกร่างกันใหม่
เพราะฉะนั้นการที่ท่านนายกมาตามคันลองประชาธิปไตย
อยู่จะไปไล่ท่านออก คนสามหมื่นสี่หมื่นคนไปไล่ท่านออก
อ้าว แล้วที่นั่งอยู่ในสภาเนี่ยก็คือตัวแทนประชาชน
เสียงส่วนใหญ่ของตัวแทนประชาชน
เขาบอกให้ท่านนายกต้องชื่อประยุทธ์จันทร์โอชา
เพราะฉะนั้นประชาธิปไตยจะต้องเคารพเสียงส่วนใหญ่ด้วย
ไม่ใช่ว่า พอเราไม่พอใจใครเราเห็นอะไรไม่ดี
เราก็จะออกไปท้องถนนตะพึดตะพือมันก็ไม่ถูกครับ
ทุกอย่างประชาธิปไตยไม่ได้แปลว่า
คนส่วนน้อยต้องมาบงการคนส่วนใหญ่
คนส่วนใหญ่ จำเป็นที่จะต้องไปตามคันลองของประชาธิปไตย
จะต้องมีอำนาจในการบริหารประเทศชาติบ้านเมือง
แต่ในขณะเดียวกันต้องคำนึงถึงคนส่วนน้อยด้วย

ท่านไม่ต้องลาออกหรอกครับ ผมเป็นฝ่ายค้านมาก่อนครับ
เป็นฝ่ายค้านมาหลายครั้งหลายสมัย

ครับก็คือหาเหตุสารพัดเรื่องล่ะครับ
ที่จะเอาให้นายกต้องลาออกให้ได้
ไม่เคยปรากฏแล้วครับว่านายกฝ่ายค้านก็จะมาอวยนายกไม่มีครับ
ฝ่ายค้านจะมาเชียร์ให้นายกอยู่นานนะครับไม่มีครับ
เขาก็อยากให้นายกลงครับ
เขาก็ต้องหาเหตุสารพัดนะครับเรื่องต่าง
แม้จะรู้เป็นอย่างยิ่งว่า
สิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรี
ได้ทำหน้าที่ของการเป็นนายกรัฐมนตรีที่ผ่านมานี้
มีผลงานที่ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นการ

ซึ่งเดี๋ยวจะหาว่าพูดซ้ำพูดซาก
ที่แก้ไขปัญหาโควิดได้อย่างลุล่วง
นอกจากนั้นแล้วในเรื่องของเศรษฐกิจ

ไม่มีประเทศไหนแล้วครับยุคโควิดเนี่ยที่ท่านมานั่งด่านายกเขา
ทำให้เศรษฐกิจตกต่ำก็มันโควิดมันก็ตกกันทั้งโลก
ช่วยบอกผมสักประเทศในโลกสิว่าเศรษฐกิจดีขึ้น
ไม่ได้แปลว่าเขาดีขึ้นครับเขาก็แย่ลงกันหมดเศรษฐกิจก็แย่ลงกันหมด
ประเทศไทยครับท่านประธานเป็นประเทศที่พึ่งพาเงินต่างประเทศ
เป็นประเทศที่พึ่งพาการท่องเที่ยวประมาณ ยี่สิบ
เป็นประเทศที่พึ่งพาการส่งออกห้าสิบ
วันนี้ส่งออกก็ลำบากยากเข็น
ดีเหลือเกินนะครับที่เรามีรัฐบาลที่ใช้ได้ครับ
ผมไม่อยากจะบอกว่าดีเดี๋ยวจะหาว่าอวยนายกอวยท่านรัฐมนตรีสุพัฒน์พงศ์
จริงๆไม่ใช่ครับท่านรองนายกสุพัฒน์พงศ์ซึ่งเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจเนี่ย
ก็สามารถแก้ไขจากการส่งออกที่ลดลงเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ตกไปเกือบสิบเปอร์เซ็นต์วันนี้กู้หน้าขึ้นมาได้ครับ
เหลือ ตกลงไปประมาณ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับ
ท่านประธานครับ การแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจของรัฐบาลชุดนี้
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ มีโครงการต่างๆช็อปดีมีคืน
เราเที่ยวโดยกันจ่ายคนละครึ่ง หรือแม้แต่ในเรื่องของ อาประชาชน
กว่าสิบล้านคนที่ได้เงินนะครับ สามพัน บาทนะครับ
หรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับโครงการต่างๆเหล่านี้นะครับ
การที่ให้ลูกหนี้ การที่ช่วยเหลือลูกหนี้นะครับ
ในการปรับโครงสร้างหนี้ก็ดีในการที่พักชำระหนี้ก็ดี
จนทำให้ปัจจุบันนี้ลูกหนี้กลับมาเป็นหนี้ดีแล้วครับ
ผลล่าสุดที่ท่านได้รายงานมาสักครู่เนี่ยน่าชื่นใจนะครับ
พูดตรงนะผมเป็นฝ่ายรัฐบาลเนี่ยผมนึกว่าหนี้เสียคงไม่ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งครับ
หนี้เสียมันต้องถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่ๆเพราะเศรษฐกิจมันแย่
แต่การที่รัฐบาลได้อัดฉีดเงินลงไปพยายามที่จะช่วยเหลือประคับประคอง
เลื่อนการชำระหนี้ให้ ก็สร้างโอกาสให้กับคนเหล่านี้ครับ
วันนี้กลับเป็นกลายเป็นหนี้ดี เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ
หนี้เสียก็คือติดต่อแล้วหาตัวไม่เจอมีแค่หกเปอร์เซ็นต์นะครับ
ก็มีส่วนที่ทำให้ดัชนีบางตัวมันอ่อนตัวลงจริงนะครับ
การที่รัฐบาลได้ช่วยเรื่องของพักชำระหนี้เสริมสภาพคล่องนะครับ
ระบบอะไรต่างนะครับระบบสำรองของเราวันนี้นะครับ
ก็มีมาตรฐานสูงกว่าที่ธนาคารชาติ ได้กำหนดไว้ด้วยซ้ำไป
ธนาคารต่างจึงมีเสถียรภาพทางการเงินได้อย่าง ยอดเยี่ยมนะครับ
หรือแม้แต่เงินทุนสำรองของรัฐบาลในขณะนี้ก็ยังอยู่ในสถานะที่มีความมั่นคง
ต้องยอมรับว่าสิ่งเหล่านี้ชี้ว่า รัฐบาลทำได้ดีในระดับหนึ่ง
แต่ก็ต้องยอมรับอย่างที่ผมเรียนแล้วเนื่องจากประเทศไทยต้องพึ่งพาการท่องเที่ยว
ผมเพิ่งกลับมาจากกระบี่พะงันสมุยท่านประธานครับเหมือนเมืองล้างอะครับ
เหลือเชื่อนะครับ วันหนึ่งที่ผมเคยเดินถนนริมอ่าวนางเนี่ย
ไม่มีหัวดำนะครับมีแต่หัวแดงทั้งนั้นครับ
ร้านค้าต่างๆบางทีไม่ต้อนรับคนไทยด้วยนะครับ แต่วันนี้ท่านครับ
ไม่มีคนเดินเลยครับร้านค้าเกินครึ่งครับที่ปิด
ร้านไอศครีมที่มาก่อนไม่ต้อนรับคนไทยครับวันนี้ต้องมายืนอยู่ข้างหน้าครับ
ฮาเกนดาร์กเนี่ยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยขายลูกละร้อยกว่าบาทครับ
ตอนนี้เหลือลูกละหกสิบห้าแล้วมีการนะครับเชิญชวนใครเดินผ่าน
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับนะครับเนี่ย
ถึงขนาดนั้นนะครับห้องพักสามหมื่นเหลือไม่ถึงสามพัน
ต่อราคาก็ยังได้อีกนะครับเหลือสองพันก็เอาครับสามหมื่นเนี่ย
เพื่อที่จะเลี้ยงลูกน้องวันนี้จึงขอกราบเรียนท่านว่า
ท่านนายกครับ แม้ว่าท่านได้ทำผลงานที่ดีในระดับหนึ่งนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ที่เราสู้โควิดได้อย่าง เกิดประสิทธิภาพมีผลดี
จนกระทั่งวันนี้ กาดเริ่มตกกันนิดๆครับ แม้แต่เรื่องของพี่น้อง
น้องเยาวชนที่ไปม็อบกันเนี่ยก็ต้องถือว่ากาดตกนิด
นั่งคุยกันอะไรเนี่ยฮะก็จะเห็นในสภาพที่เขาไปม็อบกันเนี่ย
ก็อยู่ใกล้ชิดกันซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วง
โอกาสที่มันจะติดมันก็จะเกิดขึ้นวันนี้ต้องยอมรับว่า
ประเทศไทยเป็นประเทศที่เหมือนสวรรค์นะครับ
ผมมีเพื่อนที่อยู่ในอเมริกาอยากจะกลับบ้านใจจะขาดครับ
ตอนนี้เพิ่งเขียนลงมาในไลน์มาแล้วครับจะกลับในเดือนธันวาคมให้ได้เลยครับ
เพราะเหตุอะไรครับเพราะเหตุประเทศไทยคือสวรรค์ของคนทั้งโลกครับ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังโควิดหมดก็คือทุกคนจะแห่กันมาเที่ยวประเทศไทยครับท่านประธาน
วันนี้ขอฝากท่านนายกรัฐมนตรีครับ ฝากถึงครม.ทุกๆท่านครับ
งานที่ท่านต้องเร่งทำโดยเร่งด่วนในขณะนี้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่จะต้องออกไปเดินสายครับ
ผมเองเคยเป็นลำตรีที่ดูแลการท่องเที่ยวมาก่อน
ผมเจอปัญหาต้มยำกุ้งปีสี่ศูนย์สิ่งที่ผมทำก็คือ
ไปทุกบริษัทครับไปขอร้องเขา บอกประเทศไทยกำลังลำบาก
ผมมุดไปหาเขาหมดทุกบริษัทครับในฐานะรัฐมนตรีประเทศไทย
ไปบอกเขาเลยครับว่าประเทศไทยกำลังลำบากช่วยเราหน่อยได้ไหม
ทุกคนจะพูดเหมือนกันก็คือฉันรักประเทศไทย
ไม่ต้องห่วงวันนี้ประเทศไทยเดือดร้อนพวกเราจะช่วย
บริษัทฉันจะส่งนักท่องเที่ยวเบิ้ลให้สองเท่าตัวเลยในปีหน้ามาประเทศไทย
อย่างนี้เป็นต้นครับท่านประธานครับอยากฝากไปถึงท่านรัฐมนตรีนะครับ
หรือจะเป็นการเตรียมในเรื่องของสิ่งที่เราขาดมาในช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมานี้
ประเทศไทยวันนี้ เรายังคงมี เอฟ ที เอ กับแค่ สิบแปด ประเทศในโลก เป็นเรื่องแปลกมาก ในขณะที่เวียดนามครับ
วันนี้ห้าสิบสามประเทศ ช่วงสี่ปีที่ผ่านมานี้เวียดนามแซงหัวข้ามไทยไปแล้วครับ
วันนี้ข้ามประเทศไทยไปแล้วครับสูงกว่าประเทศไทยแล้ว
มันถึงเป็นความสำคัญในโลกนี้
ใครอยากจะมาตั้งโรงงานในประเทศไทยล่ะครับ
แล้วไม่สามารถส่งไปขายประเทศนั้นประเทศนี้โดยไม่มีภาษี
ส่งไปประเทศนั้นต้องเสียภาษีอ้าวเวียดนามไปลงทุนเวียดนามไม่ดีกว่าเหรอ
นามไปส่งไปประเทศนั้นก็ไม่เสียภาษีส่งไปประเทศนี้ก็ไม่เสียภาษี
วันนี้ฝากไปถึงท่านลำตี ต่างประเทศนะครับ
ความจริงอยู่ที่ท่านจุลินด้วยนะครับคือกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศซึ่งอยู่กับกระทรวงพาณิชย์
เศรษฐกิจก็ไม่กระเตื้องขึ้นท่านประธานที่เคารพครับ
รัฐมนูลรัฐมนูลถือเป็นเหตุอันสำคัญที่สุด
ที่ทำให้น้องนิสิตนักศึกษาได้ออกมาเรียกร้องสามข้อ
แต่ท่านประธานเชื่อไหมครับว่าตลอดระยะเวลาของประเทศไทยที่เรามีรัฐธรรมนูญถึงยี่สิบฉบับ
รัฐมนูล ปี สี่สิบ ถือเป็นรัฐธรรมนูญที่ดีที่สุดตั้งแต่ประเทศไทยเคยมี
พูดกันทุกคนประเทศสสในสภาพูดกันทุกคนถามว่าทำไม
ปีสามสี่ ก็ดีครับ แต่ร่างโดยคณะรสช.
อาจารย์อุกฤษมงคลนาวินเป็นคนร่าง รอสชซึ่งปฏิวัติโดยท่านสมพงษ์สุนทรคงสมพงษ์
เป็นผู้ปฏิวัตินะครับร่วมกับคณะของท่าน ปฏิวัติเสร็จแล้วก็มีการร่างรัฐธรรมนูญขึ้น
ประชาชนขอแก้ไขถึงหกครั้งครับรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ใช้เวลาไม่นานแต่ต้องแก้นั่นแก้นี่แก้นี่แม้กระทั่งแก้ให้ท่านสุจินดาคราประยูร
ผู้ที่จะมาเป็นนายกต้องมาจากการเป็นผู้แทนราษฎรต้องเป็นสส อย่างนี้เป็นต้น
แก้สารพัดแก้ครับ ถามว่าทำไมถึงแก้เพราะ
เพราะอะไรล่ะครับเพราะ ไม่ใช่รัฐธรรมนูญของประชาชน
เป็นรัฐธรรมนูญที่รสชเป็นผู้ร่าง ท่านประธานครับผมเป็นเลขาของท่าน
รัฐมนตรีบรรหารศิลปอาชาท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อปี
ท่านเป็นนายกมนตรีและเป็นลำตีมหาดไทย
ผมเป็นลูกน้องท่านเป็นเลขาของพ่อของท่านรัฐมนตรีวราวุฒิ
ท่านรัฐมนตรีท็อปนี่แหละครับ ท่านประธานครับ มีนักเรียนนิสิตนักศึกษา
ออกมาเรียกร้องให้ร่างน้ำนูนใหม่เหมือนวันนี้แหละครับ
ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ ม็อบไม่ได้เยอะไม่ได้ใหญ่
แต่สิ่งที่ผมประหลาดใจก็คือ อยู่ๆท่านบรรหารศิลปอาชาประกาศ
เราจะ ร่างรัฐมนูลใหม่แก้รัฐมนูลปีสามสี่
ให้มีการร่างลำนูนใหม่ทำอย่างไรแก้ลำนูนปีสามสี่
ท่านมีความเด็ดเดี่ยวและกล้าหาญที่จะร่างรัฐมนูลฉบับใหม่
ที่จะเป็นรัฐมนูลของประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชน
ลำนูลปีสี่สิบมีสิ่งที่ดีกว่าลำนูลสามสี่เยอะ
หรือลำนูนก่อนหน้านั้นเยอะครับไม่ว่าจะเป็นมีองค์กรตรวจสอบอิสระมากมาย
พรรคการเมืองมีความเข้มแข็งจะเห็นได้ว่าพรรคการเมืองที่เกิดขึ้นโดยใช้รัฐธรรมนูญ
สี่สิบ เช่น พรรค ไทยรักไทยที่เกิดขึ้นก็เป็นพรรคที่มีความเข้มแข็ง
หรือจะเป็นเรื่องของเป็นครั้งแรกของการที่มีรัฐธรรมนูญของประเทศไทย
เกือบยี่สิบฉบับในวันนั้นเนี่ย เป็นครั้งแรกที่วุฒิสมาชิกมาจากการเลือกตั้ง
จนกระทั่งปรากฏว่าได้รับการร้องเรียนว่าเป็นสภาผัวเมียก็คือ
สามีเป็นสสก็ให้เมียไปลงสวเพราะเป็นรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้ง
สวทุกคนมาจากการเลือกตั้ง เป็นการเลือกตั้งเขตเดียวเบอร์เดียว
ซึ่งทำให้สสมีความใกล้ชิดพี่น้องประชาชนไม่ใช่เขตผมเคยมีเขต
ครนครสวรรค์ไปถึงลาดยาวแม่วงชุมตะวงแม่เปิด
ผมต้องดูเจ็ดอำเภอท่านประธานครับ
แต่ตอนหลังพอมันลดมาเหลือเขตเล็ก
ผมสามารถดูแลพี่น้องประชาชนได้อย่างใกล้ชิด

ที่ท่านนายกบรรหารมีความตั้งใจเนี่ย
ถึงได้รับการกล่าวขานจนทุกวันนี้

เพราะมันเป็นรัฐมนูลที่มาจากประชาชน
สสลที่แต่งตั้งไม่ได้แต่งตั้งนะครับ

มหาวิทยาลัยต่างทุก วิทยาลัยและมหาวิทยาลัยต่างทุกจังหวัด

ส่งรายชื่อขึ้นมาผ่านการคัดกรองมาหลายชั้น
จนมาถึงสภาผู้แทนรัศดรแล้วสภาผู้แทนราษฎร
ก็มาคัดเลือกอีกทีหนึ่งจนมีสอสลอ
สสลเหล่านี้ไม่ได้อยู่ๆมานั่งร่างนะครับ
ออกไปสอบถามความคิดเห็นพี่น้องประชาชนทุกตำบลครับ

เพื่อต้องการทราบความต้องการของพี่น้องประชาชนว่า
ต้องการรัฐมนูลแบบไหน
จึงเป็นที่มาของคำว่านี่คือรัฐมนูลที่ดีที่สุด
เพราะเขาเชื่อว่ามันเป็นรัฐมนูลของประชาชน
ของประชาชนนะครับโดยประชาชนและเพื่อประชาชน
จึงมีคำกล่าวมาโดยตลอดว่านี่คือรัฐมนูลที่ดีที่สุด
นี่คือเหนือสิ่งอื่นใดวันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ

เรามี กลุ่มนักเรียนนิสิตนักศึกษา และหัวหน้าม็อบทั้งหลาย
ที่เรียกร้องให้มีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ผมเห็นด้วย ผู้แทนราษฎรในสภานี้เห็นด้วยทั้งหมด
มีเพียงข้อปลีกย่อยที่บางพักอาจจะไม่เห็นเรื่องของอ่า

แต่ที่เหลือแม้กระทั่งพรรคเพื่อไทยขอประทานโทษที่เอ่ยชื่อพรรคท่าน
ก็เห็นด้วยกับการแก้ไขรำนูลโดยไม่แตะต้อง
หมวดหนึ่งและหมวดสองซึ่งหมายถึงหมวดทั่วไป

และหมวดที่สองว่าด้วยพระมหากษัตริย์พระมหากษัตริย์ทรงเป็นที่เคารพสักการะ

เราไม่แตะต้องสองหมวดนี้ครับท่านประธานครับ

เราก็จะต้อง ขอให้ท่านนายกรัฐมนตรีครับ
ต้องมีส่วนอย่างสำคัญยิ่งที่จะต้องแสดงความกล้าหาญ
เพราะท่านคือฮีโร่ในดวงใจผม

วันนั้นผมไม่เคยนึกว่าเอ๊ะทำไม อยู่อยู่ท่านนายกบรรหาร
ถึงอยากจะเลือกสสลมาร่างลำนูนใหม่เพื่ออะไร
ผมไม่เข้าใจจนกระทั่งวันนี้ เวลาผ่านไปจากวันนั้นถึงวันนี้
ปีผมถึงรู้ว่า วันนั้น ท่านพยายามจะสร้างรัฐธรรมนูญ
ของประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชนครับ
และท่านคือฮีโร่ในดวงใจผมเสมอมานับแต่วันนั้นเป็นต้นมา
วันนี้ผมอยากจะเห็นท่านนายกประยุทธ์จันโอชาครับ
ได้พูดในสภาแห่งนี้ครับ ว่าท่านประสงค์จะเห็นการร่างรัฐธรรมนูญ
ฉบับใหม่โดยสภาผู้แทนราษฎรโดยรัฐสภาโดยท่านวุฒิสมาชิก
ขอความกรุณาท่านนะครับว่า ช่วยพูดในสภาแห่งนี้
ว่าเราจะต้องมีรัฐธรรมนูญของประชาชนโดยสสลโดยการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ตามที่ผู้แทนรัศดรในสภาเห็นชอบเห็นพ้องต้องกัน
ที่จะแก้มาตราสองร้อยห้าสิบหก หากท่าน พูดในสภาแห่งนี้
เช่นว่าแล้วผมก็จะรับท่านเข้ามาอยู่ในดวงใจผม
เป็นฮีโร่ในดวงใจคนที่สองของผมนะครับ

ขอบคุณครับท่านวิรกร